ว่าเมื่อวานเนี่ยตลอดทั้งวันเป็น Talk of the Town.
ปิดใจครั้งแรกของนางเอกสาวแมทภีรนีย์คงไทยนะคะ ก็ไปงานอีเวนต์ค่ะคุณผู้ชม เราจะหยิบสัมภาษณ์มาให้ฟังกันอีกครั้งนะคะ ก็จะมีประโยคที่แบบบางครั้ง เราจะไม่ ได้ยิน จะไม่ได้ยิน จาก นางเอกสาวปกติเขาอะไรทั่วไป อ่านะคะคำว่าห้าวเป้งคำว่าเลวคำว่าหน้าด้านมีหมดอะ ไปฟังเลยนะคะ เคือมีแต่ช็อตเด็ดทั้งนั้นเลยเอา จริง อ่า อะ หตุผลที่เขาเปิดใจให้คุณสงกรานต์นะคะ แล้วก็เรื่องข่าวมือที่สามด้วย
ไปฟังอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมเด็ดแน่นอนค่ะ

แต่ว่าศึกษาดูใจกันอยู่เหมือนที่พี่เขาพูด
คืออันนี้แม่ก็ถามคนรอบข้างก็ถาม
แต่ว่าแมทก็ตอบไม่ได้จริงนึกออกป่ะคะ
คือคือเหมือนมันถูกใจอะ
มันก็เป็นเรื่องที่แบบเราก็ไม่ได้ต้องมีเหตุผลอะไร

ถ้าเกิดพี่เขาจะหน้าด้านพอที่จะเข้ามาไหมก็ไม่

แมทก็เป็นคนห้าวเป้งของแมทอย่างนี้อยู่แล้วอะไร
แมทค่อนข้างที่จะเป็นห่วงความรู้สึกของพี่แพทย์นะคะ
คือไม่อยากให้ทุกคนพูดว่าแมทเลิกกับใครเพราะใคร
ส่วนทางฝั่งพี่สงการที่คนจะคิดว่าแมทไปเป็นมือที่สามหรือไม่
แมทไม่แก้ตัวแล้ว
พอแล้วแต่ที่ทุกคนจะจะพิจารณาเลยค่ะ
คนอคติต่อให้แมทพูดยังไงมันแมทก็ดูเป็นคนเลวอยู่ดี
น้อมรับทุกคำเตือนคำเป็นห่วง
ไม่ได้ปล่อยมันทิ้งคว่างมันเอาเก็บมาใส่ใจ
แต่ว่าแมทก็แมทก็ต้องให้พี่เขาพิสูจน์ว่าพี่เขาเป็นยังไง
ที่ที่เราตอนนี้เรายอมรับแล้วว่าเราเปิดใจให้พี่เขาแล้ว
ถ้าแมทเสียใจก็คือค่อยมาค่อยมาย้ำแมทตอนนั้นแล้วกัน
ตายแล้วเตรียม ตอนนี้ตอนนี้ก็เยอะแล้วนะ
ใช่ก็ปล่อยให้น้ำตาเช็ดหัวเข่าของแมทเองนะคะ
แล้วก็ถ้าแมทจะมีความสุขก็คือก็ช่วยกันดีใจกับแมท
แค่นี้พอแล้ว พอ ขออนุญาตย้อนกลับไปถามนิดนึงครับ
นะคะก็คือพี่บอยนายเอ็นนะคะก็ไปทำข่าวด้วย
ด้วยความเป็นอาวุโสนะคะก็ถามในตอนท้ายก็คือใจความสำคัญคือพี่บอยเนี่ย
อยากให้เขาเรียกย้ำกันอีกทีนะคะว่าไม่รู้จักกันจริงหรือเปล่า
ซึ่งแมทก็พูดแบบติดตลกอะไรคุณผู้ชมบอกว่าไม่ย้อนแล้วค่ะ
แล้วก็มีตอบกลับแบบจ้าคือจริงจะเล่าให้ฟังถ้าใครเป็นนักข่าวไปทำข่าวจะรู้ว่าแมทเนี่ย
คือเขาเป็นคนตรงแล้วก็ชอบแซวอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ
จะเห็นได้ว่าบรรยากาศคือตอนท้ายสุดก็ยังยิ้มอยู่ ค่ะ
คือแซวเล่นแซวเอ่ยกันนะคะ หลายคนมองว่าตอบตรงมันก็ดี
แต่ตอบครั้งนี้อาจจะไม่โดนใจของใครหลาย
คนเพราะด้วยบุคลิกสีหน้าท่าทางของเธอเนี่ยหลายคน
คอมเมนต์นะคุณบอกว่าตอบตรงก็จริง
แต่ยิ่งดูแล้วหมั่นไส้ ใช่มันก็มีนะคะ
แต่ว่าบางคนก็คอมเมนต์กันนะฮะบอกว่าต่อให้แมทยืนร้องไห้กลาง
วันนี้ก็โดนด่าอยู่ดีคือไม่ว่าจะทำอะไรก็โดนด่าอยู่ดี
ถ้าคนอคติอย่างที่เธอบอก ค่ะนะคะก็ชัดเจนไปนะคะ
แต่ว่าก็มีบางจุดคนก็มาจับคือสัมภาษณ์มันยาวมากคุณผู้ชม
บางช่วงอย่างเช่นที่บอกว่าตกลงรู้จักคุณพ่อนะคะ
แล้วก็ถามไปสักพักก็บอกว่าแต่ก็เคยไปสวัสดีคุณพ่อ
แล้วตกลงเคยเจอหรือไม่เคยเจอ ใช่อันนี้

แต่ว่าก็เมื่อคืนค่ะหลังจากที่มีกระแสวิภาควิจารณ์มากมาย
ก็มีภาพหนึ่งที่โผล่มาในโลกโซเชียล
ซึ่งกระหึ่มเช่นเดียวกันไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ
ก็เป็นภาพในอดีตแหละนะคะคุณผู้ชม
ก็เป็นภาพนี้ก็คือคุณสงการและคุณแอฟใส่ชุดไทย
ด้านหลังเป็นคุณแมทพิรณีจากงาน

ไม่ใช่นะคุณผู้ชมเป็นงานอะไรสักอย่างนี้แหละค่ะ

ทั้งขำบ้างทั้งแซวบ้าง
บางอินสตราแกรมนะคะเขาก็ลงไว้ลงเพลงให้ด้วย

ถ้าหากว่า เธอ นั้น ใช่ โอ้ คือ รอว่าเธอเลิกกัน เมื่อไหร่เดี๋ยวฉันรอเสียบหลายคน ก็ว่าอย่างนั้น ก็

ก็ถือว่าแซวกันละกันนะคุณผู้ชม
แล้วก็ถือว่าเป็นกระแสที่ตลอดทั้งวันที่คนพูดถึงจริงนะคะ

เพราะว่าเราก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางว่าเขาเป็นยังไงกันบ้าง
แต่ว่าเท่าที่ดูในโลกโซเชียลของคุณแมทคุณสงการ

เพจเวอร์เราก็ยืนสวยอ่านข่าวต่อไปแล้วกันนะคะ